ท่านผู้ชมครับมีท่อประปาเนี่ยนะฮะแตกนะครับที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่โคราชนะฮะ
หมู่บ้านน้ำอ้อม ตรงนี้ฮะถูกทุบนะ น้ำนี่ไหลออกมาหมดเลยนะฮะ
นี่ครับแตกแบบนี้เลยพังเสียหายหมดทีนี้พอท่อมันถูกทุบแตกอย่างนี้ก็แน่นอนฮะ
น้ำในถังประปาของหมู่บ้านเนี่ยมันก็ไหลออกมาหมด เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืน
มารู้กันเช้าวันนี้เพราะว่าพอตื่นเช้ามาโอ้โห คนจะไปทำงาน
ชาวบ้านจะค้าขายลูกเด็กเล็กแดงจะไปโรงเรียนน้ำไม่ถึงบ้าน ไม่มีน้ำฮะ
พอมาดูเนี่ยเอ้าท่อประปามันแตกอย่างนี้มันไม่ใช่แตก
ว่าเป็นรอยแตกโดยอุบัติเหตุหรือว่าน้ำมันดันจนแตกนะ
ผู้ใหญ่คำพันธ์ผู้ใหญ่บ้านน้ำอ้อมบอกว่าสอบสวนแล้ว
รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วเมื่อคืนนี้ตอนตีสอง
มีคนเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาสามคัน
เพื่อจะมาหาแฟนในหมู่บ้านแห่งนี้ ค่ะ
ผู้ชายนะสามคันมากันเป็นแฟนเก่า
แต่ว่าแม่ของแฟนเนี่ยเขาไม่ให้ลูกสาวเขาออกมาไม่ให้เจอ
มันก็โมโหโมโหทำยังไงฮะขี่จักรยานยนต์ไป
ตรงจุดที่เป็นถังประปาหมู่บ้านตะโกนโหกเวกโวยวาย
แล้วก็ทุบทำลายอุปกรณ์ที่ศาลาประชาคมพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ค่ะ
นี่ฮะเห็นไหม นี่มันทุบอย่างนี้เลย โอ้นี่ไง ใช่
ไฟฟ้าเขาก็ต้องใช้นะสาราประชาคม
จากนั้นก่อนที่จะไปนะมันเดินไปที่ถังประปาหมู่บ้าน
แล้วก็ทุบท่อประปาจนแตก น้ำไหลออกมาหมดเลยครับ มาประมาณ หกคน ประมาณหกคน แต่มันมาทำแบบนี้มันไม่ได้หรอกมันเกินไปโพด เพราะมันเป็นในสถานที่ ของหมู่บ้านแบบนี้มาทำแบบนี้ก็บ่ยอมคือกันครับแจ้งมาทางตำรวจแล้วตำรวจเขาลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว

มันเข้ามาก่อเหตุความวุ่นวายหลายครั้งแล้วที่หมู่บ้าน
แต่ครั้งนี้หนักเกินไปอันนี้ถือว่าเกินไป

ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่แล้วนะฮะ
เพื่อให้จับไอ้พวกนี้มาดำเนินคดีให้ได้
โอ้โหคุณทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดนะคะ